ค่ะช่วงนี้จะพาไปติดตามช้างพลายที่ปางช้างแม่สาในจังหวัดเชียงใหม่
คาดว่าจะเกิดอาการตกมันเนี่ยนะคะใช้งาไปงัดกับต้นไม้จนปลายงาหัก
ปลายงาที่หักออกมาควานช้างเขาเชื่อนะคะว่ามีความขลังแล้วก็เต็มไปด้วยพลังอำนาจ

แล้วดูงา เป็นสัตว์สู้ศึก ค่ะ โอ้งาสวยมาก
ยาวสวยมากงดงามมากแล้วไม่ใช่จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้บ่อยด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
เจ้าช้างพรายงาโค้งสวยงามเชือกนี้ชื่อว่าพรายขื่ออายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นช้างของปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งควานช้างได้นำพลายขื่อเนี่ยมาล่ามโซ่กักบริเวณเอาไว้
เนื่องจากว่ามันอยู่ในอาการตกมันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
กระทั่งรุ่งเช้าควานช้างก็ไปพบกับปลายงาช้างหักกระเด็นตกอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ล่ามโซ่พลายขื่อเอาไว้
ซึ่งก็ต้องตรวจดูนะคะว่าปลายงาท่อนนี้เนี่ยหักได้ยังไงแต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าพลายคือคงจะใช้งางัดต้นไม้
ในช่วงที่เขาเกิดอาการตกมันซึ่งจะต้องนำปลายงาท่อนนี้ไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้ทราบกับรูปภัณฑ์ช้างเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับรูปภัณฑ์ช้าง
ให้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนด้วย
ขณะที่ผู้ที่มีความรู้เรื่องงาช้างระบุเกี่ยวกับเรื่องของการที่
เฉพาะปลายงานะที่มันหักกระเด็นออกจากงาในขณะที่ช้างยังมีชีวิตอยู่
เขาเรียกว่าตรงนี้ชิ้นส่วนนี้นะคะเขาเรียกว่างากำจัด
ปกติเกิดขึ้นได้ยากค่ะพบไม่บ่อยนักเกิดขึ้นในช่วงที่ช้าง
อยู่ในอาการตกมันไล่อลวาดใช้งาเอาไปแทงกับต้นไม้
อารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวปลายงาก็เลยไปหักติดอยู่กับต้นไม้
ทีนี้เรื่องนี้ มีความเชื่อด้วยนะเขาบอกว่าเทวดาที่อาศัยอยู่บนต้นไม้
หักปลายงาช้างที่เขาเอาไปทิ้มต้นไม้เนี่ยนะ
เทวดานั่นแหละเป็นคนหักปลายงาช้างเพราะต้องการหยุดอารมณ์ให้ช้างสงบนิ่ง
แล้วก็มีความเชื่อว่างานลักษณะนี้พอเอาไปทิ้มที่ต้นไม้แล้ว
ต้นไม้มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่างาส่วนนี้จะไปสัมผัสพลังของเทพเทวดา
ซึ่งอยู่ในต้นไม้จะทำให้มีความขลังมีฤทธิอำนาจมีเมตตามหานิยมยิ่งนักแหล่
โอ้โหค่ะอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะไม่เคยรู้เลย นะมันเป็นของแบบกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปเลย
ใช่เพราะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนักบ่อยนัก